ส่วนที่จังหวัดอ่างทองก่อนหน้านี้บอกไปว่า
แต่ว่า นายกอบตราชสถิตนะคะมีไอเดียเก๋ ครับ

ก็เลยสร้างสวนสนุกริมแม่น้ำเจ้าพระยา
แบบพอเพียงให้ประชาชนได้เล่นน้ำสงกรานกันค่ะ

ตอนปล่อยปลาลงสู่ผัดปล่อยพันปลาลงสู่แม่น้ำ

ปล่อยปลานี่ไปกันเยอะไป

เด็กแล้วก็ประชาชนเล่นสไลเดอร์
ก็ตั้งไว้ที่บริเวณหมู่ที่หนึ่งตำบลราชสถิตนะคะอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทอง

ตอนแรกนึกภาพไม่ออกพอเห็นแล้วอ๋อแบบนี้นี่เอง
มีหลายอย่างมีสไลเดอร์มีชิงช้ามีชกมวยด้วยนะ

นายจิรทีพทวีสุขเป็นนายกอบตราชสถิต
ก็บอกว่าอบตร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
ด้วยการสร้างสวนสนุกริมแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้น
เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เล่นน้ำแบบพอเพียง
ด้วยการสร้างสไลเดอร์แบบง่ายแบบนี้
แล้วก็นำไปตั้งไว้ริมตลิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาให้เด็ก
แล้วก็ประชาชนได้มาเล่นกันนะคะ

จากนี้ก็มีกิจกรรมทางน้ำอย่างอื่นด้วย

และมีหอคอยด้วยนะคะความสูงห้าสิบเมตร
ให้ได้ขึ้นไปชมทัศนียภาพ
โดยรอบตำบลราชสถิตนะคะ

เป็นทางการวันที่ สิบสาม เมษายนนี้

เรียกว่าเป็นช่วงก่อนวันสงกรานต์ก่อน เปิดพรุ่งนี้ อืมนะครับ อันนี้ให้เด็กลองทดลองเล่นก่อนนะแม่เด็กๆก็สนุกนะครับก็เย็น
ชื่นใจด้วยนะครับ พอเพียงจริงๆพอเพียงแค่นี้ก็สนุก